คือจริงแล้วปกติเนี่ยคุณผู้ชมเราเนี่ยมักจะไม่อยากให้รถของตัวเองเนี่ยมีรอยมีร่องอะไรแปลกๆหรอก
เพราะมันทำให้เราไม่สบายใจว่ามันเกิดจากอะไร
แต่จะพาไปดูรถคันนี้ที่มีรอยแบบนี้ค่ะ
แต่รอยแบบนี้นี่แหละที่ทำเอาฮือฮากันไปหมดเลย
ตามไปจ้าไม่ฮือฮาได้ยังไงคุณ
เพราะว่ารอยที่ว่านี้มันไม่ใช่รอยขีดรอยขวนรอยเฉียวรอยชน
แต่มันเป็นรอยประหลาดที่เกิดขึ้นบนรถกระบะสีดำสี่ประตูคันนี้
และลักษณะรอยเป็นแบบนี้ อุ้ย

สองสามีภรรยาชาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
เขาเป็นคนเห็นคนแรก
เขาบอกว่าเขานำรถยนต์คู่ใจมาทำการตรวจเช็ค
แล้วก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่โชว์รูมรถนี่แหละ
หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว
ก่อนจะกลับสายตาของเขา
เหลือไปที่ฝากระโปรงรถ
แล้วไปเห็นร่องรอยบางอย่างที่เกิดขึ้นบนฝากระโปรงรถ
ซึ่งเป็นรถใหม่ของโชว์รูมที่ยังไม่มีป้ายทะเบียน
เฮ้ยใหม่ป้ายแดง
เออไม่ต้องถามยังไม่มีนะคะ
เรียกง่ายเป็นรถใหม่ที่ยังไม่มีเจ้าของนั่นเองจอดอยู่ในโชว์รูม

สองสามีภรรยาเขาก็วิเคราะห์

รอยนี้มันคล้ายกับรอยของพญานาค

ก็เลยเรียกคนอื่นมาช่วยกันดูหน่อย

ปรากฏว่าหลายคนที่เห็นเขาก็พากันฮือฮาตามกันไปหมดเลย

นำโทรศัพท์มือถือขึ้นมามาถ่ายภาพ
ถ่ายภาพรอยประหลาดนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอก็มีเหมือนกัน
แล้วเขาก็เชื่อว่ารอยนี้จะทำให้เขามีโชคมีลาบ
แต่มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
คือเรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้ชม
แต่รอยแบบนี้บางทีมันก็เกิดขึ้นจากพวกแมลงปีแข็งไหมจากสัตว์ต่างอะไรแบบนี้
รวมไปถึงแบบบางทีมันก็อาจจะมีสาเหตุที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากรอยอะไรกันแน่
เพราะฉะนั้นใครที่มีความเชื่ออันนี้ไม่ได้ว่ากัน
แล้วก็ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เป็นไรนะคะ
เอามาให้ดูกันแล้วกันสร้างความฮือฮากันนิดนึงแต่ไม่ต้องถาม
ไม่มีทะเบียน แล้วใหม่ ป้ายแดงก็ยังไม่มีเลย